ไปดูความคืบหน้ากรณีที่โจรสาวต้องใช้คำว่าโจรสาว

บุกเดี่ยวใช้มีดสปาต้าไปจี้ชิงทรัพย์
ร้านสะดวกซื้อสาขาชุมชนบ้านโพที่นครราชศรีมา
แล้วก็ได้เงินสดไปสองล้านสามแสนบาทประมาณนี้
นี่เป็นคลิปภาพกล้องวงจรปิดได้อย่างจับได้อย่างชัดเจน
เมื่อวานนี้ตำรวจสพจหจับกลุ่มได้แล้วนะคะที่บ้านพักที่อำเภอสูงเนิน
หลังจากที่หลบหนีไปกบดาน
วันนี้ตำรวจนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และนำตัวโจรสาวรายนี้ไปชี้จุดเกิดเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจสพจหอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ไปจับกลุ่มโจรสาวรายนี้ก็คือนางสาวรจนาช่องกลางอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดบุกเดี่ยวจี้ร้านสะดวกซื้อ
สาขาชุมชนบ้านโพแล้วก็ได้เงินสดไป สองล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
เหตุการณ์เกิดหนึ่งกรกฎาคมวันนี้สามกรกฎาคม
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วก็นำตัวไปทำแผนเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยเมื่อวานเนี่ยตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้ภายในบ้านพักที่อำเภอโนนสูง
พร้อมกับของกลางเป็นเงินสดที่ยึดคืนมาได้จำนวนหนึ่ง
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยเอาไปซุกซ่อนไว้ที่บ่อเกลอะหลังบ้านพักของตัวเองนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสพจหค่ะ
ก็มีการสอบปากคำนางสาวรจนาผู้ก่อเหตุเพิ่มเติม
หลังจากเมื่อคืนเนี่ยคือจับกลุ่มตัวได้แล้วก็มาสอบเครียดเลยนะ
เค้นอย่างหนักสอบเครียดตลอดทั้งคืนวันนี้ก็สอบปากคำเพิ่มเติมอีกค่ะ
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณร้านสะดวกซื้อจุดเกิดเหตุแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วชุดทุกอย่างก็จะเป็นชุดเดิมที่ใช้ก่อเหตุในวันก่อเหตุคือหนึ่งกรกฎาคมนะคะ
โดยสักประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีผู้ต้องหาขี่มอเตอร์ไซค์มาดูลาดเหล่า
สักประมาณสามสิบนาที ก่อนที่จะสวมเสื้อผ้าแล้วก็สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบมิดชิด
สะพายกระเป๋าเป้สีชมพูมาหนึ่งใบเดินข้ามถนนเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ทำทีว่าขอซื้อบุหรี่หนึ่งซองหลังจากนั้นพนักงานร้านสะดวกซื้อหันหลังไปหยิบบุหรี่ให้
คนร้ายค่ะเดินอ้อมไปที่เคาน์เตอร์ที่พนักงานเขายืนอยู่ชักมีดสปาต้าออกมาเลย
จี้ข่มขู่พนักงานสามคนบอกว่าให้หลบไปพนักงานเจอแบบนี้รออะไรคะตกใจกลัวรีบวิ่งหนีไปท้ายร้านค่ะ
จากนั้นคนร้ายก็รีบไปเปิดลิ้นชักไปหาเงินพร้อมกับก้มลงหยิบเงินภายในเซฟแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เก็บเงินมาได้แล้วก็ใส่กระเป๋าวิ่งออกไปจากร้านไปขี่มอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองเนี่ยจอดรอเอาไว้แล้วก็หลบหนีไปค่ะ
ระหว่างทางคนร้ายเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าได้นำมีดเสื้อผ้าหมวกกันน็อกโยนทิ้งส่วนเงินที่ได้มาเนี่ย
เอาไปซุกซ่อนไว้ในบ่อเกลอะหลังบ้านพัก
แต่สุดท้ายก็ตำรวจตามตะคุบตัวได้นะคะ
ทีนี้จากพยานหลักฐานที่รวบรวมได้เนี่ยตำรวจเชื่อว่า
ผู้ต้องหารายนี้ได้วางแผนก่อเหตุเพียงคนเดียว

จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าเอ๊ะพนักงานในร้านอาจจะรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
แต่ว่าจากพยานหลักฐานเนี่ยตำรวจเชื่อแบบนี้นะคะ
ว่าคนร้ายน่าจะวางแผนก่อเหตุเพียงลำพัง
โดยอาศัยการที่คุ้นเคยไงก็คือเป็นอดีตพนักงานร้านสะดวกซื้อนี่แหละ
ก็เลยรู้ความเคลื่อนไหวภายในร้านเป็นอย่างดี
รู้นะรู้ว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ช่วงสิ้นเดือนจะมีเงิน เยอะ
นี่แหละก็เลยมาก่อเหตุช่วงนี้นะคะ
ประกอบกับผู้ต้องหาเองก็มีหนี้สินด้วยตกงานด้วย
และที่สำคัญต้องเลี้ยงดูลูกน้อยวัยขวบเศษเพียงลำพัง
ก็เลยทำให้ตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้น
ผู้ต้องหาอ้างต่อค่ะบอกว่าเงินบางส่วนเนี่ย
นำไปใช้หนี้ที่ยืมมาจำนวน เจ็ดหมื่น บาท
บาทเอาไปฝากไว้ในธนาคาร
ตำรวจไปตามยึดเงินของกลางทั้งหมดมา
รวมกับที่ไปค้นเจอในบ่อเกลอะในบัญชีธนาคาร

พอนับยอดแล้วเนี่ยมันได้สักประมาณ หนึ่ง ล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบ บาท
ยอดมันไม่ตรงกับที่ทางผู้จัดการร้านบอกว่าหายไป
ก็คือ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทตำรวจบอกว่าเอาล่ะยอดไม่ตรงแบบนี้
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมนะคะ
ก็หายไปรวมนี่ประมาณเกือบสี่แสนบาทนะ